วันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันเรื่องของวอเล็กบอลก่อน เป็นข่าวแรกนะครับ ครับ
ก็เสียน้ำตากันทั้งประเทศแหละครับแต่เราก็ต้องเชื่อมั่นนะครับว่าเราสามารถทำได้ในอนาคต
แล้วก็ต้องชื่นชมกับบรรดาตัวเก่ารวมถึงน้องดาวรุ่งที่เหน็ดเหนื่อยเพื่อชาติมาตลอดนะครับ

สิ่งหนึ่งก็ต้องชื่นชมคู่แข่งของเราด้วย
นั่นคือทีมชาติเกาหลีใต้
มีสถิติออกมานะครับว่าทั้งสองทีมเจอกันเมื่อวานนี้
แน่นอนว่าเกาหลีใต้เขาก็มีเกมลุกที่ดุดันนะครับ
ก็หลังจากที่ทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ไม่สามารถคว้าตัวไปโอลิปิกเกม สองพัน
แพ้ต่อเกาหลีใต้ศูนย์ต่อสามเซตนะครับ
ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า
เมื่อดูจากแต้มแล้วเนี่ยสกอร์ไม่ขาดมากนะครับ
จากสถิติของทางสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติ
พบว่าสิ่งที่เกาหลีใต้เหนือกว่าทีมไทย

มีประสิทธิภาพสูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนรวม เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ
ขณะที่ทีมไทยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบสอง คะแนน
ส่วนการเออเลอร์หรือว่าข้อผิดพลาดเท่ากันนะครับ
ที่สิบสี่ครั้งเกมบล็อกไทยดีกว่าด้วยนะครับ
ถึงเก้าครั้งเกาหลีใต้บล็อกได้หกครั้ง

รับเสิร์ฟไทย สี่สิบห้า ครั้ง เกาหลี สี่สิบสี่
ส่วนรับลูกตบนะครับเกาหลีใต้ทำได้สามสิบ
ส่วนไทยทำได้ สามสิบห้า นะครับ
ก็ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ครบทุกด้านเลยนะครับ
เราก็จะเห็นชัดเจนจริงว่ามันเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีนะครับ
แม้ว่าตอนที่ดูเมื่อวานเนี่ยเหมือนกับเกาหลีเขาจะดูเหนียวกว่านะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยพอเห็นตัวเลขปั๊บเนี่ยบอลรุกเป็นตัวชี้ขาดเกมจริงๆนะครับ
ส่วนคีย์แมนคนสำคัญในรายการนี้นะครับของเกาหลีใต้เนี่ย
สรุปแล้วไม่ใช่กัปตันคิมนะครับไม่ใช่คิมยอนพยองนะครับ
แต่เป็นอีแจยองครับที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับนะครับ
โดยรั้งอันดับหนึ่งเกมลุกยอดเยี่ยมเปอร์เซ็นต์สำเร็จนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็อยู่อันดับสองนะครับสกอร์รวมที่เจ็ดสิบเอ็ดแต้มด้วย
รวมถึงรับเสิร์ฟครับอยู่ที่สามมีประสิทธิภาพนะครับ ห้าสิบแปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ด้านผลงานของนักกีฬาไทยรายการนี้ดีที่สุดแต่ละตำแหน่งนะครับ
สกอร์สูงสุดเนี่ยเป็นพิมพิชยากกรำสี่สิบแปดคะแนน
เกมลุกยอดเยี่ยมพิมพิชยากกรำ ห้าสิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนบล็อกยอดเยี่ยมค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดสี่หก ต่อเซต
มือเซตยอดเยี่ยมนุสราต้อมคำมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ ครั้งต่อเซต
เสิร์ฟยอดเยี่ยมนุสราต้อมคำมีค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดสามหนึ่ง ต่อเซต
รับตบยอดเยี่ยมยุพาสนิทกลางมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า สองจุดหนึ่งห้า ต่อเซต
แล้วก็รับเสิร์ฟปียนุชแป้นน้อยนะครับมีประสิทธิภาพ ห้าสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในวอเล็กบอลจริงหลายคนบอกว่าทำไมสถิติมันเยอะกันจังเลย
เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนนะครับในตามแท็กติกนั่นแหละ
บางทีเขาก็เล่นหน้าสามอย่างพวกตัวรับเนี่ยเขาก็จะดูตำแหน่งมีสองคน
คือริเบโร่ก็ต้องมีรับเสิร์ฟคนหนึ่งรับตบคนหนึ่งความสามารถก็แตกต่างกันนะครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนของหลานโค้ชด่วนหรือว่าอโหนก
อันนี้คือเป็นข้อมูลจากที่เขาโพสต์มานะครับ
ที่พาทีมชาติไทยสร้างชื่อมาอย่างยาวนานในกีฬาวอเล็กบอล
พร้อมกับบอกนะครับขอให้โค้ชด่วนสู้ต่อไปนะครับ
บอกว่าสู้อย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้
ก็มีการวาดภาพเมื่อสักครู่นะครับเป็นภาพของทางโค้ชด่วนนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่ากลับมาจะหารือกันยังไงนะครับสำหรับตัวนายสมพรใช้บางอย่าง
ซึ่งเป็นนายกสมาคมเพราะว่าโค้ชด่วนประกาศลาออกต่อหน้าสื่อมวลชน
แต่ว่ายังไม่ได้ตามขั้นตอนต้องมีเอกสารอยู่แล้วซึ่งก็ต้องประชุมหารือกัน
แล้วก็นักกีฬาด้วยต้องกลับมาประชุมกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนักกีฬาเขาบอกว่าอยากจะอยู่ช่วยทีมต่อก่อน
เพราะว่ามันมีรายการต่อเนื่องนะครับแล้วก็ค่อยเลิกเล่น
แต่ตรงนี้บางคนมีศักยภาพที่ผมยืนยันว่ายังเล่นต่อได้หลายปีก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ
สิ่งสำคัญคือกำลังใจที่จะร่วมกันเชียร์กันต่อไป